เอ้าช่วงแรกผมพาไปรู้จักกับคุณชาใช่ไหม
ชาละวัน ใช่คุณชากับคุณใคร เอ้างั้นเดี๋ยวผมพาไปรู้จักอีกท่านหนึ่ง
คุณชูเฮ้ยชูอะไรชูชูอะไรเดี๋ยวผมจะมาแฉ
เดี๋ยวชูอะไร ชูอะไร
ก็เดี๋ยวว่าแฉนี่ไง ก็จะแฉเรื่องอะไรใจเย็นก่อน
ชูชก เออชูชกชูชกคุณผู้ชมที่ชัยนาทโอ้โหชูชกมาโผล่ที่ชัยนาท ชูชก
เด็กนักเรียนอนุบาลชัยนาฏโต๊ะใจกันหมดเลย เฮ้ย
ไม่ได้มาแฉแต่ประการใด มาที่นี่เพื่อสร้างความฮือหา แต่ว่ามา
แล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของนี่เลยครับคุณผู้ชมครับ
เรื่องของการเทศมหาชาติสิบสามกัน หนึ่งพัน พระคาถาพระเวสสันดร ค่ะ
มาที่นี่ครับที่โรงเรียนอนุบาลชัยนาศในอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาธิที่นี่
เขาจัดเรื่องราวในการเรียนรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
แล้วก็มีเรื่องของการเรียนรู้จริยธรรมและการบำเพ็ญบารมี
รวมถึงการสืบสารประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงามของประเทศไทย
ก็เลยจัดกิจกรรมนี้ขึ้นก็จุดทูบจุดเทียนตามแบบฉบับนะครับ
เป็นพิธีทางพระพุทธศาสนาเด็กเขาก็จะได้นั่ง สวดมนต์
นั่งสมาธิไปด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน้องใบตองคุณผู้ชมด้วย
งานแบบนี้เรานั่งนานแล้วจะเกิดอะไร
เหน็บเหน็บชาเหน็บชาและสิ่งที่ตามมาคือง่วง
นั่งไปนานง่วงเดี๋ยวก็หลับเพราะฉะนั้นเพื่อเพิ่มความสนุกสนาน
ตลอดการเทศของพระอาจารย์ก็เลยต้องมี มีเฮียชู
เอาไปดูบรรยากาศเฮียชูชกหน่อย
อ๋อเฮียชูเฮียชูชก เออชูชกครับ โอ้โหหัวเราะกันเนี่ยขากักกักกักกักเลย เอ้า
แค่เห็นก็ตลกแล้วแล้วนี่ไม่รู้ไปคุยอะไร เขินใหญ่เลย เขินเขินเขิน
นักเรียนแล้วก็หายง่วงอะสิแต่ชูชกง่วงแทน ชูชกนอนแล้วจ้ะ
คือมันเป็นเรื่องราวในเรื่องของพระเวชสันดร
หนูให้ได้เรียนรู้ไปด้วยในตัวนะครับจะได้ไม่หลับกัน
เพราะต้องยอมรับว่าเด็กอนุบาลอายุเท่านี้บางทีสมาธิ
เอออาจจะไม่ได้ยาวเหมือนผู้ยงผู้ใหญ่
นั่งฟังไปสักพักสวดมนต์ไปสักพักเดี๋ยว

ใช่ก็ต้องมาแบบนี้แล้วไม่ได้มาแต่ชูชกอย่างที่ผมบอกครับ

นี่ก็มีเหมือนกันคือให้เป็นไปตามเรื่องราวในเรื่องของพระเวชสันดรเลยนะครับ
สอดแทรกมุกตลกแล้วก็เรื่องราวให้ได้น้องเนี่ยได้เรียนรู้กันไปอีกด้วย
อันนี้มีพระนางมัตซีกับพระเวชสันดร

เอออารมณ์ประมาณนั้น สงสัยชูชกเอาไปซ่อนนะสิ

ต้องไปซ่อนอยู่ในบ่อที่มีบัว

ตามเรื่องราวไงแล้วก็โผล่พลวดขึ้นมาแบบ
เนี่ยโอ้เด็กก็สนุกสนานกันไป
รู้สึกว่ามีส่วนร่วมกับกิจกรรมที่จัดขึ้นในโรงเรียนแบบนี้
มีบทบาทสมมุติอะไรต่างนักเรียนเขาก็จะชื่นชอบ
เขามาปรากฏตัวก็คือเป็นเรื่องราวทางพุทธศาสนา

ทำให้นักเรียนได้สนอกสนใจ
เรื่องราวของการเทศมหาชาติอะไรต่างแบบนี้เพิ่มมากขึ้น